งูจงอางเข้าไปอยู่ในบ้าน
ตัวแรกขดอยู่ใต้เตียง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับเรียบร้อยแล้ว

เพื่อมาตามหางูตัวผู้ตัวแรก

เจ้างูจงอางขึ้นไปอยู่บนฝ้า
ตัวแรกนี่อยู่ใต้เตียงตัวที่สองกำลังจะเลื้อยเข้าบ้าน
ที่สองอยู่ที่สวนตัวที่สามเข้ามาอยู่ใต้ฝ้าแล้วนะครับ
และตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
เต็กกาจีคุงเกาะลำทับพรุดินนาจังหวัดกระบี่
ยกกำลังไว้เลย ยกกำลังไปช่วยกันจับงูแล้วคุณ
เอาลงมาได้แบบนี้เห็นงูตัวเคืองแล้ว

แต่ละตัวที่มาบ้านคุณยายเกลื้อมเนี่ยโอ้โหบิ๊กทั้งนั้นนะคุณ

เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหกว่าจะปีนขึ้นไปจับได้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดก็จับได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางชาวบ้านที่คอยลุ้นระทึก
งูจงอางตัวนี้มีขนาดใหญ่มากคุณยาวถึงสี่เมตร
มาชั่งน้ำหนักแล้วเก้ากิโลกรัมนะฮะคาดว่าเป็นตัวเมีย
เพราะขนาดไล่เลี่ยกับตัวเมียตัวที่สองที่ยาวสี่เมตรหนักสิบกิโลกรัม
ส่วนตัวแรกเป็นตัวผู้เล็กหน่อยคราวนั้นก็เกือบสามเมตรตัวนั้นห้ากิโลกรัม
ชาวบ้านมามุงดูงูจงอางในกรงแล้วก็แน่นอนแล้วฮะคุณชาวบ้านมาเยอะแบบนี้วิพากษ์วิจารณ์บอก
คุณยายเกลื้อม บ้านยายเนี่ยมันเป็นยังไงนักหนา
งูมาตัวที่สามแล้ว ฮะตัวแรกก็ว่าเป็นงูเจ้าที่ตัวผู้ แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ตัวที่สองก็ว่าเป็นงูตัวเมียตามมาหาตัวผู้คราวนี้มาอีกตัวคาดว่าน่าจะเป็นงูตัวเมีย
และเว้นระยะไม่ห่างกันนะคุณวันที่สิบสองธันวานะวันที่สิบสี่ธันวา
และเมื่อวานนี้ยี่สิบธันวามากันอยู่สามตัวแล้ว
ตอนนี้คุณยายเกลื้อมเพิ่งจะทำบุญเลี้ยงพระไปเมื่อสองวันก่อนนี้เอง
เชื่อว่างูจงอางตัวที่สองที่เข้าบ้านเป็นงูเจ้าที่
แต่พอมีตัวที่สามเข้าบ้านอีกลูกหลานคุณยายเกลื้อมเป็นห่วงครับ
ไม่ได้คิดไปในทางศัยศาสตร์หรือว่าทางความเชื่อแล้วนะ
จงอางเขามีพิษร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เป็นห่วงชีวิตของคุณยายและคนที่อยู่อาศัยรวมถึงเพื่อนบ้านนะฮะ
ว่างูจะโผล่มาตรงไหนอีกก็ไม่รู้นะครับ
ดังนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลภายในบ้านของคุณยายเกลื้อมนะฮะ
แล้วก็ดูพื้นที่อนาเขตรอบบ้านด้วยว่ามีอีกหรือเปล่า
หรือว่าเห็นไหมเจอตัวผู้แล้วเจอตัวเมียแล้วมีไข่จงอางอีกหรือเปล่า